มีเรื่องหนึ่งที่เพจแหม่มโพดำเขาโพสต์เอาไว้ค่ะ
ว่ามีบ้านหลังหนึ่งที่สระบุรีอยู่กันแม่ลูกเป็นลูกชายนะคะ
อยู่ดีมีผู้ชายคนนึงปลาขวดใส่น้ำมันเบนซินเข้าไปในบ้านสองขวด

ทางลูกชายเขาบอกว่าเหมือนตั้งใจจะฆ่าเขากับแม่เลยค่ะ
คือบ้านนี่ไฟไหม้หมดเขาก็ต้องโหยหนีออกมา
แม่นี่แขนเขินเนี่ยเป็นรอยไหม้เต็มไปหมดเลย

ใช่ทีนี้เราก็ตามให้เรื่องนี้นะคะว่าตกลงใครเป็นคนก่อเหตุเบื้องต้นรู้ตัวแล้วนะคะ
ผู้ชายที่ก่อเหตุหนีไปอยู่ที่โคราช

จะเข้ามอบตัวกับตำรวจและรับว่าที่ทำไปเพราะหึงหวง
เพราะว่าคบหากับผู้เป็นแม่อยู่อะค่ะเป็นแฟนใหม่แม่
เนี่ยก็คบหากันแล้วก็มีความหึงหวงก็เลยก่อเหตุนี้นะคะ
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันเลยค่ะ

ข้อความที่เขาโพสต์เอาไว้ในเพจก็คือ
แฟนสุดโหดไม่พอใจโยนขวดน้ำมันเบนซินจุดไฟท่วม
ลูกชายเหยื่อโวยแม่ถูกไฟคลอกแขนขาห้องเละเทะ
เนี่ยแล้วก็ดูภาพสิห้องคือเละไปหมดเลยอะค่ะ

คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขตินะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเลยไปบ้านที่เกิดเหตุค่ะ
อยู่ตำบลปากเข้าสารอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเป็นบ้านชั้นเดียว
เป็นบ้านของนางชนขวัญภูมียิ่งซึ่งก็เป็นคนบาดเจ็บนะคะ
หน้าบ้านก็มีแต่รองเท้าแตะสภาพคือไฟไหม้หมดนะคะ
ผ้าม่านหน้าต่างไฟไหม้แทบไม่เหลืออะไรเลย
ในบ้านข้าวของเครื่องใช้ก็ล้มกระจัดกระจาย
มีเศษขวดแตกระจายอยู่เต็มไปหมดนะคะ
แล้วก็เจอหลักฐานนะที่เขาก่อเหตุเนี่ย
เป็นน้ำมันเบนซินกับหนึ่งลิตรอยู่ในบ้าน
นายสีทองเหมือนพระเพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วย
เขาบอกว่าเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาได้ยินเสียงคนตะโกน
ไฟไหม้ไฟไหม้ก็เลยวิ่งไปดูค่ะ
ก็เจอว่าเนี่ยไฟไหม้อยู่จริงแล้วก็แม่ลูกอยู่กันในบ้าน

คือประตูบ้านเนี่ยถูกล็อกจากด้านนอก

กะไม่ให้ออกเลยใช่เหมือนขังเอาไว้ในบ้านแล้วจุดไฟอะคุณภาคภูมิ
ประตูถูกล็อกจากด้านนอกเขาก็เลยเอาแฉลงมางัด
เข้าไปก็ตะโกนเรียกว่าใครอยู่ในบ้าน
นางชนขวัญเนี่ยตกใจคือยืนนิ่งแบบทำอะไรไม่ถูกอะ

เนี่ยคุณสีทองที่ไปช่วยก็เลยเอาน้ำมาดับไฟ
เรียกให้คนที่อยู่ในบ้านรีบออกมาก็เลยช่วยพากันออกมานะคะ
ฟังเสียงเพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วยค่ะ
ตอนนั้นผมเลยได้ออกจากบ้านเตรียมเพื่อที่จะเตรียมตัวออกไปทำงาน
ทีนี้ได้ยินเสียงลูกชายของคุณจำลอง
ก็บอกว่า ไฟไหม้บ้าน ไฟไหม้บ้านของป้าสุ
ผมก็คือพูดง่ายทิ้งแก้วกาแฟเลย
เขาพากันวิ่งออกมาเพื่อที่จะมาช่วย
ทีนี้เปิดประตูเข้าไปข้างในไม่ได้
ถามเจ้าของบ้านคือพิสูจน์เนี่ย
แกก็คือพูดง่ายแกทำอะไรไม่ถูกแล้วอะ
ยืนอยู่กับที่นี่ก็เลยพากันพังประตูเข้าไป

พังประตูเสร็จก็วิ่งเข้าไปข้างในเพื่อที่จะมาช่วยแก
พอแกไม่ออกมาคือพูดง่ายแกก็ตกใจเนอะ
เราทำอะไรไม่ถูกก็เก้กลางอยู่

เพราะว่าไฟตรงหน้าห้องแกเนี่ยจะไหม้เยอะที่สุด

พยายามฉีดน้ำและดับไฟหน้าห้องแกแล้วก็ในมุ้ง
เพื่อที่จะไม่ให้ไฟมันลามออกมาแล้วก็พาแกออกมาก่อน
มันฉีดฉีดไม่ได้แล้วมันฉีดไม่ได้แล้วมันมัน

ไม่กล้าตั้งเปิดไงวะเนี่ย สายทะลงแสดง ไงนะ นี่

คุณภาคภูมิจังหวะที่ เพื่อนบ้านพยายามจะเข้าไปช่วย
เขามองเข้าไปเห็นไฟไหม้อยู่แบบนี้

เพราะว่าแม่ของคนที่เกิดเหตุด้วยกันเนี่ย

ยืนนิ่งเลยค่ะยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูกอะ

ไม่อย่างนั้นนี่หลามไปหมดเนี่ยไหม้ลุกทั้งหลังอะ

สุดท้ายก็ช่วยออกมาได้ทั้งคู่นะคะ

ชื่อว่านายสวรรค์ภูมิยิ่งแล้วติดต่อได้

เขารับสายนะคะแล้วเขาก็บอกว่า

เพราะว่ารักนางชนขวัญมาก

แต่ว่าเธอกลับนอกใจ

ไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าของใช้ต่าง
เขาก็เลยขี่รถจักรยานยนต์กลับมา

ก็เลยตัดสินใจซื้อน้ำมันเบนซินมาก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เพราะความหึงหวงเนี่ยค่ะแล้วก็ทะเลาะกัน

สุดท้ายนะคะเขาบอกว่าพอหลังก่อเหตุ
เขาไปหาเพื่อนไปปรึกษาเพื่อนว่าเอาไงดี
ไปที่นครราชศรีมา

ไงพี่ทำ

ได้ทำรุนแรงขนาดนั้นถึงได้เผากัน ก็เขาไม่ยอมเปิดประตูมาคุยกับผมอะ ผมไปโรงพักผมไปหาตำรวจมาที่ไปกินข้าวอยู่บ้านอยู่ใช่ไหม เออนั่นแหละผมก็มาหาเขาเขาเขาติดไว้หน้าบ้านว่าคนชั่วห้ามเข้าบ้าน จ้ะ อืม แล้วสาเหตุแค่เนี้ย

คิดว่า มันอารมณ์ชั่ววูบเดี๋ยว เดี๋ยวถาม

พี่หวันเก็บกฎมานานแล้วอะนะพี่หวันวันนั้นพี่หวันเมาไหม

กินอยู่ กินอยู่ กินกินอะไรกันแน่เดี๋ยวแซวหน่อยสิ กินอะไร
กินเบียร์หรือกินอะไรกินเบียร์ไปสองขวดพี่หวันทำแบบเนี้ย

ผมรักเขามากเดี๋ยว
รักทำขนาดนี้ ไหนผมก็เลี้ยงเขาได้ รักขนาดรักแล้ว

นี้ทำไมต้องทำกันรุนแรงขนาดนี้
มาทำกันแบบนี้มันก็เสียใจอะอยู่ผมรักเขามากผมยอมหมดทุกอย่างเขาเล่นไฮโลผมก็ปล่อยเขาเงินไม่มี
ผมยอมรับว่าผมรักคนนี้มากที่สุด อ่า

เดี๋ยวไปดูอาการของผู้บาดเจ็บหน่อยนะครับ

นายวัญชัยคำพากุลลูกชายของนางชนขวัญผู้บาดเจ็บ
ก็ไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลสระบุรีนะครับ
ก็เยี่ยมอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคุณเดี๋ยวมาสอน ค่ะ
นายวัญชัยเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุนายสวรรค์ผู้ก่อเหตุเนี่ย

นายสวรรค์ก็เอาขวดน้ำมันเบนซินปลาเข้ามาในบ้านทางหน้าต่าง

แล้วก็หนีไปไม่สนใจช่วยเหลืออะไรเลย

เพื่อนบ้านได้ยินก็มาช่วยดับไฟมาช่วยเหลือแม่
เหตุการณ์นี้แม่ถูกไฟคลอกที่แขนส่วนขาก็เป็นแผลนะครับ
ที่ผ่านมาแม่แล้วก็นายสวรรค์อันนี้ยอมรับว่า

ยอมรับว่าเป็นแฟนกันนะลูกบอกนะครับ
แต่ที่ทะเลาะกันเนี่ยก็คือฝ่ายชายเนี่ย
หาว่าแม่มีชายอื่นติดการพนัน
แม่เลยตัดปัญหาด้วยการเลิกกับนายสวรรค์

ตอนนี้จิตใจแม่อยู่ในสภาพที่ย่ำแย่มาก
ต้องมาเจ็บตัวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ซ้ำร้ายที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ยาย คุณยายนะครับ ก็คือแม่ของนางชนขวัญเนี่ย ค่ะ
พอรู้ข่าวว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับลูกสาวนะ

สาเหตุน่าจะเกิดจากไม่เปิดประตูบ้าน
แล้วก็น่าจะเกิดจากหึงหวงครับ

ก็บ่อยอยู่ครับเรื่องเรื่องชู้เรื่องอะไรอย่างนี้ครับ
จะคิดไปเองว่าแม่มีคนใหม่อะไรอย่างนี้ครับ
จะบอกว่าอย่าไปทำกับใครอีกเลยครับ

อยากจะถามว่าทำแบบนี้ทำไมครับ

รู้สึกโกรธยังรู้สึกโกรธรู้สึกโมโหเขาไหม

ถ้าแม่เสียไปจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ
เนี่ยค่ะทีนี้เนี่ยก็ต้องว่ากันตามคดีความนะ
เพราะว่าทางลูกชายเขาบอกว่า
ก็ทะเลาะกันหึงหวงก็มาก่อเหตุแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
ทีมข่าวเราไปที่นี่ค่ะที่สภ.เมืองสระบุรีนะคะ
พนักงานสอบสวนยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวของเราอะค่ะ

เดี๋ยวเราจะพยายามตามให้ต่อเกี่ยวกับเรื่องของคดีความนะคะ
ที่เขาคุยกับเพื่อนบ้านก็บอกเดี๋ยวจะมามอบตัวใช่ไหม

ไม่ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดีแล้วครับ
แต่มันก็เกิดเหมือนกับหลายกรณี
รักเขาพอเขาไม่รักเขาขอเลิก

บางกรณีบางคดีถึงขั้นฆ่ากันตาย
เรื่องหึงหวงเนี่ยโหบ่อยมากจริงนะคะ